คุณผู้ชมครับพาไปพัทยาเจ้าของร้านทองบอกงงมากเลย
มีผู้ชายคนนึงเมาไม่รู้เมาอะไรเมาเหล่าเมากัญชา
เดินเข้ามาในร้านทองค่ะขอดูทองค่ะ
ใส่ทองเสร็จแล้วออกจากร้านไปเลยค่ะแต่ไม่ได้หนีนะคะพี่อุ๋ย
ออกจากร้านแล้วนั่งดื่มเหล้าต่อ หน้าร้านเลย อ้าว คือ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดผู้ชายคนนี้อายุประมาณสามสิบปีเดินเข้ามาในร้าน
บอกว่าขอซื้อสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาท
แต่ขอลองสร้อยข้อมือน้ำหนักหนึ่งบาทกับแหวนน้ำหนักสักหนึ่งบาทนะ
พอลองเสร็จก็บอกกับทางร้านว่าไปแล้วนะ
ไม่ถอดคืนนะคะคุณผู้ชม ลองเสร็จแล้วบอกว่าไปแล้วนะ
แล้วเดินออกไปหน้าร้านทองแบบนิ่ง เดินออกแล้วนะคะไม่ได้วิ่งหนีด้วย
เดินมานิ่ง แล้วทำอะไรนั่งค่ะ
แล้วก็ดื่มเหล้าต่ออย่างสบายใจค่ะ นี่ตรงนี้เลยนะ
ทอง แล้วกลับบ้านไป ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณออฟเจ้าของร้านทองนะคะร้านนี้อยู่ที่พัทยานะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสี่กุมภาพันธ์แปดโมงเช้า
ผู้ชายคนนี้เมาอะไรแต่เช้าเมาแปดโมงเช้าค่ะ
อายุประมาณสามสิบเป็นคนในพื้นที่นี่แหละ
คุณอ๊อฟบอกว่าตอนแรกก็ตกใจกลัวเขามีอาวุธอะไรหรือเปล่า
แต่พอเห็นเขาไปนั่งหน้าร้านดื่มเหล้าต่อ
เลย กล้าเดิน ออกไปนั่ง ยองๆ คุย ด้วยแล้วก็ ขอทองคืน สร้อยคอให้เขาดูครับ เป็นคอเชือกหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้ตอบมาว่าผมซื้อแน่ทองเนี่ยผมซื้อ
ขอกินเหล้าก่อนได้ไหมแต่สุดท้ายคุยไปคุยมา

แต่คุณผู้ชมค่ะคุณอ๊อฟเจ้าของร้านทองบอกว่าเรื่องไม่ได้จบแค่นั้น
พอผู้ชายคนนี้กลับไป เขากลับมาอีกนะคะ
กลับมาอีกค่ะพี่อุ๋ย แล้วก็มาวนไปเวียนมาอยู่แถวแถวร้านทอง ครับ
คราวนี้เจ้าของร้านทองเขาเริ่มไม่สบายใจแล้วค่ะ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพราะกลัวว่าจะเกิดอันตราย
สุดท้ายตำรวจดูภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นหน้าผู้ชายคนนี้
ตำรวจบอกเลยว่าอ๋อผู้ชายคนนี้เคยโดนจับ
คดีเมาแล้วก่อกวนแล้วเขาไม่ได้เมาเหล้าอย่างเดียวพี่อุ๋ย ครับ
เขาเสพกัญชาด้วยควบคู่กันไปสองอย่าง

ใช่ค่ะเลยเข้าไม่ได้เพราะว่าทางร้านเขาจำได้ไง

ใช่ค่ะฟังเสียงเจ้าของร้านทองนิดนึงค่ะ
ก็ไปส่องกระจกดู แบบว่าดูแบบท่าทางว่าส่องว่าเข้ากับตัวเขาหรือเปล่าแล้วอยู่ๆเขาก็บอก ไปก่อนนะปุ๊บแล้วเขาก็เปิดประตูออกไปเลย
ผมก็เลยไปบอกเขาว่าพี่เอาทองออกจากร้านไม่ได้นะ
เพราะว่ามันทองในร้านต้องจ่ายตังค์ก่อน
เขาก็เดี๋ยวเขาซื้อเขาบอกว่าขอกินเหล้าแป๊บนึง

ก็เลยแบบไปปรึกษาตำรวจไว้ก่อนว่าทำไงดี

แต่อีกวันหนึ่งเขาเข้ามาที่ร้านแต่ผมไม่ให้เขาเข้า
ผมก็เลยโทรถามตำรวจตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมมาดูให้
เขาก็มาจับก็ไปตรวจค้นที่ห้องพัก
เขากดว่าแบบเขาเสพกัญชาแล้วก็กินเหล้าด้วย อืม ค่ะ ดีนะไม่แจ้งเรื่องชิงทรัพย์เอานะ ทุกผู้ชมครับ